น้ำมันเย็นเย็นแซมรีบริก
เมื่อวานก็มีอยู่ห้าบาททั้งนั้นทั้งตัว
ดีนะได้ตังค์ถ้าไม่ได้แย่เลย

ก็ไม่ใช้อะไรมากมายวันหนึ่งข้าวถุงยี่สิบ ข้าวถุงแปดบาทแค่นั้นแหละ
แล้วเมื่อวานเงินห้าบาทก็ซื้อน้ำขวดหนึ่ง น้ำเปล่าๆมาเทใส่กระติกไว้กิน
ตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะไม่มีจริง
วันสามวันก็ไม่มีผ้าเลยค่ะ
แต่ยายไม่รีดนะซักอย่างเดียว รีดไม่ไหว
แต่เมื่อก่อนทั้งซักทั้งรีดก็ได้เยอะ
วันหนึ่งวันหนึ่ง เดี๋ยวนี้ไม่ไหวถ้าอายุตั้งเจ็ดสิบสี่แล้วอะ
เอาพอกินไม่ได้ไม่ได้ล้นมากแล้วค่ะ
ขอให้พอมีกินไปวันก็พอแล้วไม่ให้มีหนี้มีสิน
ยืมยืมเขาใช้มั่งค่ะ บางทีพอได้รักป้ามาก็
อ้าวนี่ให้แค่นี้ก่อนนะวันนี้ก็บอกเขาค่ะเขาไม่ว่าอะไร
บ้านนี้เขามีตังค์ก็ไม่ได้ทำอะไรก็อยู่อย่างนี้ค่ะ

บุญวาสนาจริงปรึกษา

กินข้าวรวมกันนิดนิดหน่อยหน่อยพอมาเกิดโรคก็ ห้ามรวม ห้ามรวมกัน รับจ้างซักผ้าบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้
จ้ะเขาอยู่เขาคนเดียวแต่เขามีลูกแต่ว่าลูกเขาก็ หาเช้ากินค่ำเหมือนกันนั่นแหละ
เขาก็ต้องดูลูกดูเมียดูหลานอะไรเข้าไปนะ
หน่อยให้แกไป นั่นแหละก่อนก่อนเขาเคยมีลูกคนนี้โดนรถชนตายไงลูกเขารับ ลูกก็ให้ดีจะตายไป
ตอนนี้ลูกตายคนเล็กเขาอะนั่นแหละเขาก็เลยอยู่คนเดียวของเขาแหละ
เวลาแกไม่สบายแกก็มาเรียกว่า ไม่สบายจะไปหาหมอก็โทรเรียกรถ มาให้อะค่ะ
ของทางเทศบาลเมืองบางแก้ว ก็โทรมาบางทีแกก็ยืม บ้างนิดๆหน่อยๆ
ว่าซื้ออะไรกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแกรับจ้างซักผ้าได้แกก็เอามาคืน
เอาเงินมาคืนให้ยิ่งช่วงนี้เป็นโควิดด้วยก็ คือทุกคนที่ไปทำงาน
ก็ไปทำงานแบบว่าไม่มีโอไม่มีอะไรแล้วทำบ้างไม่ทำบ้าง
เขาก็เลยไม่ค่อยเอามาให้แกซักแกก็เลยไม่ค่อยมีรายได้ตรงนี้
บางทีคนบ้านใกล้อะไรเงี้ยเขาก็ให้ขวดใสพลาสติกใสขวดเนี่ยนะให้แกมาขายอะค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป